ไปที่นราธิวาสกันหน่อยครับ กลุ่มคนร้ายเนี่ยมีอาวุธครบมือนะฮะ
วางระเบิดร้านทองหวังจะไปปล้นครับ แล้วดูความเสียหายที่เกิดขึ้นสิครับ
นี่ฮะทั้งประตูร้านทั้งถนนทั้งเสาไฟ กล้องวงจรปิดครับ
นี่คือหลักฐานสำคัญลองดูฮะคุณผู้ชมครับ
วงจรปิดบริเวณร้านค้าฝั่งตรงข้ามห้างทองคุณเห็นไหม โอ้โหคุณ
ชุดดำมาเลยอะ เนี่ยฮะอาวุธครบมือเลยนะครับ โอ้ยกี่คนเนี่ย
บริเวณร้านค้าฝั่งตรงข้ามห้างทองแสงเจริญในพื้นที่ตำบลเจ๊เอ๋
แต่งกายชุดสีดำมีอาวุธครบมือ
ดูเหมือนว่าจะมีความชำนาญในพื้นที่ด้วยนะเนี่ย
เดินย่องผ่านกล้องกันไปครับ
เขาไปเพื่อก่อเหตุวางระเบิดที่ร้านทอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งสามสิบแปดนาที

ต่อมาครับภาพตรงจุดนี้ตัดภาพมาช่วงเช้า
เจ้าหน้าที่นำกำลังไปตรวจสอบร้านทองจุดที่เกิดเหตุ

แรงระเบิดฝีมือของคนร้ายกลุ่มนั้น สิบสาม คน
ระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องครับ
ประกอบไว้ในถังดับเพลิงน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม
วางไว้บริเวณประตูทางเข้าแล้วเกิดระเบิดขึ้น
ทำให้ประตูร้านเป็นประตูเหล็กสองชั้นแบบบานเลื่อนนะฮะและกันศาสตร์ด้านหน้าเสียหาย
เศษซากชิ้นส่วนระเบิดตกกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณครับ

สะเก็ดระเบิดทำให้ร้านค้าฝั่งตรงข้ามมีเจ็ดห้องเจ็ดคูหา
กระจกแตกเสียหายเช่นเดียวกัน

ห่างไปไม่ไกลประมาณ ห้าสิบ เมตร เป็นจุดตรวจตาบาครับ
และเป็นจุดที่มีการยิงปะทะกันนานกว่าครึ่งชั่วโมง

มิ้นและคุณผู้ชมครับ ฟังตัวเลขไม่ผิด
ปลอกกระสุนตกอยู่กว่าร้อยปลอกฮะคือรัวยิงกระหน่ำยิงกันเลยครับ

คนร้ายคว่างระเบิดไป๊บอมบริเวณด้านหลังป้อมหนึ่งลูก

และอาศัยความชำนาญในพื้นที่หนีเข้าป่าด้านหลังป้อมตรวจตาบาไปครับ

นอกจากนี้คนร้ายอีกกลุ่ม

เช่น หมู่บ้านคูมรณัฐในพื้นที่ตำบลเจ๊เห

เพราะจุดแรกคือบริเวณร้านทองใช่ไหม
และจุดที่สองห่างไปก็คือแถวๆใกล้ๆกับป้อมตรวจตาบา

ทีมงานขึ้นภาพเต็มจอเสาไฟฟ้าล้มคลืนได้เลยครับ

เนี่ยฮะดึงล้มมาเป็น โดมิโนเลยครับ
และบริเวณถนนสายตากใบบ้านตาบา
ก่อนถึงห้างทองประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เสาไฟหักหนึ่งต้นแต่ไม่ได้ล้มขวางถนนนะครับ
แล้วมีซากเศษชิ้นส่วนระเบิดตกกระจายเกลื่อนอีกด้วย

บริเวณเสาไฟฟ้าริมถนนสายตากใบสุไงโกลก
ช่วงรอยต่อหมู่หนึ่งกับหมู่สอง
ตำบลโคสิตเสาไฟหักโค่นขวางถนนทั้งหมด สิบ ต้นด้วยกัน
ต้องปิดการจราจรครับเพราะมันล้มมาเป็นแถบเลยฮะล้มมาเป็นแผงเลยครับ
ประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอตากใบมาซ่อมแซมเร่งด่วนแล้ว
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับบนหน้าจอมีจุดที่หกอีกด้วยครับ

จุดที่ หก คือบริเวณถนนสายตากใบสุไหงโกลก
ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลมูโนะฮะ
แรงระเบิดทำให้เสาไฟหักหนึ่งต้น
คนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องชนิดเดียวกันเลยครับ
แล้วมีอีกหนึ่งลูกที่ไม่ทำงานตำรวจก็เลยเก็บไปทำลายแล้วครับ
สืบสวนทราบว่าคนร้ายน่าจะมีเป้าหมายก็คือการปล้นทองนั่นแหละครับ
หลังจากระเบิดทำงานแล้ววงจรปิดเห็นคนร้ายพยายามจะงัดประตูห้างทองร้านทองเข้าไป
แต่ประตูบานเลื่อนชั้นสองเนี่ยไม่ได้เสียหายไม่สามารถจะงัดเข้าไปในร้านทองได้
ส่วนที่คนร้ายหันไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ตรงป้อมจุดตรวจตาบานั้น
น่าจะทำไปเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจประจำจุดตรวจเนี่ยไปช่วยเหลือกลุ่มที่
ไป ป้องกัน ช่วยเหลือเพื่อนของพวกเขาอะนะฮะคือกลุ่มคนที่มาก่อเหตุ
แล้วก็เป็นการสกัดกั้นตำรวจด้วยไม่ให้เข้าชาร์จได้ไว
ก็เลยขับไล่คนร้ายให้หนีพ้นออกไปได้
ส่วนการระเบิดเสาไฟฟ้าอีก สี่ จุดคาดว่าแต่ละจุดนั้นมีคนร้ายไม่ต่ำกว่า หก คนครับ
นำระเบิดไปวางเอาไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นแบ่งกำลังไปตรวจสอบ
และจะได้ไม่มีใครใส่ใจบริเวณจุดที่ต้องการจะไปปล้นร้านทองนั่นเองครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ